พี่น้องทะเลาะกันแต่ทะเลาะกันอีท่าไหน
เอามีดทำครัวยาวแปดนิ้วแทงน้องชาย
เข้าไปที่ท้องขวาเข้าไปที่หายปลาร้าซ้าย
อาการสาหัสเลยอะค่ะ
สภาพคือให้ออกซิเจนนอนจมกองเลือดอยู่บนที่นอนเลยนะคะ
เพราะดีนะคะเขาไม่เสียชีวิตนายนนทวิทย์อุปพักดีวัยยี่สิบสามปีค่ะ
ถูกพี่ชายแทงเข้าหายปลาร้ากับหน้าท้องด้านขวานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แฟลต์สี่การเคหะทุ่งสองห้องค่ะ
พอตำรวจลงพื้นที่ไปถึงเนี่ยเขาบอกเห็นคราบเลือดหน้าห้องเป็นทางยาวเลย
คนก่อเหตุคือพี่ชายอายุยี่สิบสี่ปีนายกริจทชานะคะ
ก็ไม่ได้หนีไปไหนอะค่ะยืนอยู่ในห้องนั่นแหละ
สภาพก็คือเนื้อตัวเปื้อนเลือดมีแผลถลอกแขนขวาคิ้วขวาแตกด้วย

แม่รู้เรื่องแม่รีบมาถึงที่เกิดเหตุเลย
แม่ถามเกิดอะไรขึ้น แทงน้องทำไม อืม

แมวตายมันยังไม่รู้อะไรเลยยังไงนะแทงน้องเพราะแมวตายเหรอคะ
คือในที่เกิดเหตุไม่ได้มีแค่สองพี่น้องคนนี้นะ
มีน้องคนเล็กคือน้องฟลุ๊กวัยสิบสี่ปีค่ะ
น้องมีแผลถูกตะปูทิ้มเท้าด้วย
ลุ๊กบอกว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ที่พี่สองคนทะเลาะกัน

พี่คนโตคิดว่าพี่คนกลางทำแมวเขาตาย

กรูเข้าไปต่อยกันสองคนเลยพี่คนโตกับพี่คนกลาง

ฟลุ๊กบอกฟลุ๊กตกใจมากวิ่งเข้าไปห้ามพี่สองคน
แล้วก็เลยไปพลาดเหยียบโดนตะปูในห้องนี่แหละ

ที่สอนอดอนเมืองแล้วนะคะแล้วก็ต้องมีการ
ดำเนินคดีทางกฎหมายแหละค่ะ มีเรื่องราวที่ต้องมาย้ำเตือนครับว่าการหาคู่